คือจริงเขาปล่อยเพลงนี้มาก่อนช่วงโควิดแหละ

ฟังชื่อเพลงแล้วเหมือนโดนด่าหรือยังไงเอ๊ะมันต้อง

คุณผู้ชมก็มีจิกกัดด้วยนะคะ
คือจริงวงเคลียร์เขาบอกว่าตั้งใจว่าจะสะท้อนประเด็นโซเชียลบูลลี่
แต่ก็ด้านมีคนติติงเรื่องของชื่อเพลงที่ดูจิกกัดแรงนะคะ
ซึ่งพี่แพทย์นักร้องนำนี่นะคะเขาบอกว่า
ฉากเวทีมวยเขาถ่ายก่อนช่วงที่ติดเชื้อโควิดจะระบาดอีก
รวมไปถึงว่าฉากนี้มันไม่ใช่ไปสนามมวยจริงเขาเซ็ตขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนตอนนี้อยู่บ้านค่ะไม่มีงานทำได้เพียงแค่เก็บตัวนะจ๊ะ

ตามนั้นนะคะชัดเจนถ้าฉันเป็นแม่เธอ
ตั้งใจที่จะบอกเตือนคนที่บูลลี่คนอื่นไม่ได้ว่าจะจิกกัดแบบว่า
กระแนะกระแหน่กระทบกระเทือนไปถึงบุพการีใคร
เท้าเอวีแล้วนะถ้าฉันเป็นแม่เธอ